คุณผู้ชมแฟนเพจไทยรัฐคะวันนี้นะคะไทยรัฐจะพามาคุยกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงนะคะ
ที่ได้ลงไปสำรวจ สภาพด้านล่างนะคะแล้วก็พบศพผู้เสียชีวิตนะคะ
เดี๋ยวจะให้พี่เขาเล่าให้ฟังว่าสภาพด้านล่างเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็เมื่อวานกับวันนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ ชื่อแนะนำตัวก่อนค่ะ สวัสดีครับ ผม อ่าผม
นายจิรัติกรบรรจงกิจนะครับเป็นเจ้าที่กู้ชีพมูลที่ปอยตึงครับผม
ให้เล่าถึงสภาพศพที่เราลงไปพบเมื่อวานเนี่ยมันเป็นยังไง
คือเมื่อวานต้องต้องลงจากหลุมนะครับจากหลุมประมาณหกชั้นลงไป
แผ่นปูนทับอยู่ด้านจากด้านหลังมาเอียงด้านหน้า

แล้วสภาพของตัวอาคารเป็นยังไงบ้างคะพี่

เมื่อวานนี้ค่อนข้าง สภาพอาคารเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าไปแล้ว

แต่ เมื่อสักครู่ที่ลงไป

โดย เวลาประมาณสี่โมงกว่าที่ลงมาอีกรอบนึง
ลงไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ วิศวกร
ซึ่งตอนตอนลงแล้วขึ้นมาผมได้ได้วัดแล้วก็คำนวณไว้
คือทางวิศวกรก็วัดไว้ยุบลงไปประมาณสี่สิบเซน
ยุบลงไปครับยุบพื้นยุบทุกชั้นครับ
ทุกชั้นปูนที่ที่วัดไว้ครับผม

ไม่เร่งนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาโดยเร็ว
นี้ค่ะเราเรามีอุปสรรคและปัญหาในการทำงานยังไงบ้างคะเล่าให้ฟัง
คืออุปสรรคนะครับที่ประชุมและวางแผน ประเมินกัน
ทุกชั่วโมงหรือทุกครึ่งชั่วโมง
หรือเวลามีอุปสรรคเราต้องประชุมกันทันที

อย่างแรกเลยคือบริเวณพื้นที่เนี่ยคือพื้นที่เสี่ยงทั้งหมด
อาคารบางส่วนที่ยังไม่ได้ลงไม่ได้ไม่ถล่มลงมาเนี่ย
พร้อมที่จะถล่มตลอดเวลา
ซึ่งเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัตินะครับ
แล้วก็โดยรอบอาคารทั้งข้างด้านหลังและด้านด้านข้างเนี่ย
ซึ่งติด ถนนสุขุมวิทติดโรงเรียนติด บริษัทต่างๆเนี่ย
ค่อนข้างจะทางเจ้าหน้าที่กลัวว่าจะอันตรายครับ
ทางวิศวกรโยธาแล้วก็ทางวิศวกร ทั้งหมดแล้ว
คิดแล้วว่าเป็นเป็นการเสี่ยงมากกว่าที่จะรีบเร่งรีบในการปฏิบัติครับผม
อยากให้เล่าให้คุณผู้ชมแฟนเพจฟังหน่อยค่ะว่า
การทำงานของเจ้าหน้าที่ตรงนี้เราทำกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้นำร่างผู้เสียชีวิตออกมา
จริงแล้วเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับ
ทุกผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดก็พยายามครับ
พยายามที่จะเร่งช่วยเหลือผู้เสียชีวิตออกมานะครับ
นำกลับสู่บ้านภูมิลำเนาของเขานะครับ
แล้วทางญาติเขาก็มารอเราก็จะพยายามเต็มที่ครับ
แต่พื้นที่ตรงนี้เสี่ยงจริงเพราะว่าพื้นที่จำกัดจำกัดโดยความเสี่ยงครับผม
เราต้องทำงานโดยโดยค่อนข้างจะปลอดภัยมากกว่าเน้นความปลอดภัยมากกว่าครับผม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานจริงในพื้นที่นะคะ
และคุณผู้ชมก็สามารถติดตามภารกิจนี้ต่อได้นะคะในในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวีนะคะ
รวมทั้งการสด เฟซบุ๊ก ผ่านเพจไทยรัฐด้วยค่ะ